คุณผู้ชมไปทานกันต่อเนื่องเลยดีกว่า
เราจะพาไปทานข้าวเกลียบกันหน่อยหลายคนชื่นชอบ
แต่ว่าข้าวเกลียบที่พาไปทานนี้เป็นข้าวเกลียบปลาปักใต้นะคะ

แต่ว่าไม่ได้ขายอยู่ภาคใต้นะคะ

ค่ะไม่ต้องไปไกลถึงภาคใต้ก็ได้กินนะคะ
ร้านข้าวเกลียบปลาข้าวเกลียบปลาปากใต้เนี่ยนะคะตั้งอยู่ริมถนนทิพยเนศ
ตำบลหายาในตัวเมืองเชียงใหม่เลย
เป็นร้านเล็กของคุณยายน้อยจำรัฐอายุ แปดสิบหก ปี
ตั้งโต๊ะแล้วก็บรรจุข้าวเกลียบปลาปักใต้ขายหน้าบ้านทุกวันค่ะ
ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาเห็นเนี่ยก็เป็นต้องอุดหนุนหมดแหละ
เพราะว่าคุณยายขายถุงละสิบบาทเท่านั้นเอง
ถูกมาก แล้วถุงใหญ่มากคุณผู้ชม

ซื้อกลับไปสักสองสามถุงก็ได้
ไปฝากเพื่อนทานเล่นอร่อยดีนะคะ
คุณยายน้อยก็เล่าให้ฟังว่าขายข้าวเกลียบปลาแบบนี้มานานหลายสิบปีแล้วค่ะ
โดยมีลูกหลานที่ไปทำงานทางภาคใต้
เขาซื้อข้าวเกลียบแล้วก็ส่งมาให้คุณยายทางรถทัวร์
เพื่อให้เอามาทอดขายเป็นรายได้นะคะ
นั่งขายไปเรื่อยขายได้บ้างไม่ได้บ้าง
แต่คุณยายบอกว่าก็ยังดีกว่านั่งอยู่เฉยนะ
ถือว่าเป็นการหารายได้เสริมของคนชะลาอยู่ที่บ้านนั่นเอง
บางวันก็ขายได้บางวันก็ขายไม่ได้
แต่ว่าคุณยายเขาสบายใจจะทำแบบนี้ดีกว่านั่งอยู่เฉย
อย่างน้อยก็หารายได้เสริมด้วยนะคะ
แล้วก็ได้พบปะพูดคุยกับบรรดาเพื่อนด้วย
สำหรับใครที่สนใจอยากจะทานข้าวเกลียบปลาปักใต้แบบนี้
ไม่ต้องไปไกลถึงภาคใต้อย่างที่บอกไป

ราคาขายย้ำกันอีกครั้งไม่แพงเลย

หรือว่าใครจะไปคุยกับคุณยายเป็นเพื่อน

เอางี้ดีกว่าไปซื้อด้วยไปนั่งคุยเป็นเพื่อนคุณยายด้วย
จ่ายตังค์ด้วยนะไม่ใช่กินไปคุยไปแล้ว